ที่สุราธานีนะครับท่านผู้ชมครับมีเสียรับเหมาคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ผู้ต้องหาตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอดอนศักดิ์นะครับท่านผู้ชมครับ
ตำบลดอนศักดิ์อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราชธานี
ที่เกิดเหตุเนี่ยจะมีลักษณะเป็นลานกว้างติดกับบ่อปลานะฮะ แล้วก็มีรถยนต์คันสีแดงจอดอยู่ที่ลานหน้าบ้านนะครับ
ส่วนศพของผู้ที่ถูกยิงเนี่ยนะครับ คือนายบุญเลิศคงสุขอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ
ลักษณะก็คือที่เอวเนี่ยมีปืนเหน็บอยู่กระบอกหนึ่งนะครับแล้วก็มีปืนพกขนาดจุดสามแปดศูนย์ที่ใช้ก่อเหตุ วางอยู่ที่โต๊ะหน้า
จากการสอบสวนเนี่ยที่นายบุญเลิศถูกยิงเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
คือทางนายเดชาวัดแจ้งอักษรเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
นั่งคุยกับนายประเดิมชัยภูลสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อกบอายุสี่สิบสองเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน
ระหว่างนั้นนายประเดิมชัยเนี่ยโทรเรียกนายบุญเลิศผู้ตายให้มาหาตอนสี่โมงเย็น
นายบุญเลิศมาถึงก็ร่วมนั่งพูดคุยกันอยู่สามคน

นายประเดิมชัยเนี่ยเดินเข้าไปในบ้านแล้วไปหยิบปืนมานะครับ
ปืนอยู่ใต้หมอนบนเตียงนอนของนายเดชาวัฒน์

ไล่ยิงจนหมดแม็กซ์เลยนะครับ
นายบุญเลิศก็ล้มลงเสียชีวิตอยู่ที่หน้ารถยนต์ที่ลานหน้าบ้าน
ส่วนนายประเดิมชัยวางปืนทิ้งเอาไว้บนโต๊ะ
แล้วหันมาบอกนายเดชาวัฒน์เจ้าของบ้าน
บอกผมไปก่อนนะพี่แล้วก็ขับรถยนต์ออกไปเลยนะฮะ
รถยนต์ที่ขับออกไปเนี่ยเป็นคันสีเหลือง

ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
ได้คุยกับเจ้าของบ้านเนี่ยฮะนายเดชาวัฒน์นะครับ
เขาบอกว่าเขากับคนก่อเหตุเนี่ยนั่งคุยเรื่องธุรกิจกัน

ช่วงเย็นนายบุญเลิศเนี่ยมาถึงบ้านนะ
ซึ่งตอนนั้นตัวเจ้าของบ้านเขาบอกเขาไม่ได้โทรชวน
เพราะว่าไม่ได้คุยอะไรกันก่อนหน้านี้ก็เลยไม่รู้ว่า
คนที่โทรไปชวนเนี่ยจะใช่มือยิงหรือเปล่านะครับ
จนกระทั่งสามคนเนี่ยเขานั่งกันอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน
ตัวของ นายบุญเลิศที่ถูกยิงเสียชีวิตก็นั่งอยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็เหมือนกับนั่งคุยกันเรื่องที่ดินธุรกิจต่าง

นายเดชาวัฒน์บอกว่าตัวเขาก็ไม่เห็นว่าทั้งคู่ก็คือ
ตัวนายบุญเลิศผู้ตาย กับนายประเดิมชัยที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เขามีปากเสียงแบบไหนอะไรยังไงกัน
เพราะเป็นช่วงที่เขาเนี่ยไปเข้าครัวพอดีนะจะเอาอาหารเย็นมาให้
ไม่ได้นั่งคุยนะไม่ได้ฟังกันอย่างจริงจัง

ยืนยันว่าตัวเขาไม่มีส่วนรู้เห็นในการก่อเหตุที่เกิดขึ้น
ถามว่าเอาแล้วปืนที่ผู้ต้องหาวางทิ้งเอาไว้ที่โต๊ะเนี่ย
หลังจากยิงเขาเนี่ยปืนพกจุดสามแปดศูนย์เนี่ย
นายเดชาวัฒน์บอกว่าใช่มันเป็นปืนของเขา
แต่เขาไม่ได้เป็นคนหยิบมาส่งด้วยนะ
แล้วเขาก็ไม่เคยชี้จุดซ่อนปงซ่อนปืนอะไรให้กับคนก่อเหตุด้วย
เขายังไม่รู้เลยว่าคนก่อเหตุเนี่ยเข้าไปหยิบปืนของเขามาไล่ยิงผู้ตายได้ยังไง
นี่ฮะส่วนปมเหตุที่ทั้งคู่ทะเลาะกันเนี่ย
นายเดชาวัฒน์บอกไม่แน่ชัดเหมือนกัน
เพราะว่าเพิ่งรู้จักกับคนก่อเหตุได้แค่เจ็ดแปดเดือน
ตอนที่มาซื้อที่ดินที่อยู่อาศัยส่วนตัวผู้ตายเจอกันแค่สองหน

เขาบอกตอนนี้เขาเครียดมากตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอ้โห
นี่มายิงกันตายที่บ้านเขาเนี่ยตอนนี้เขาเครียดที่สุดเลย ใช่ฮะ
คือเขาคุยเรื่องอะไรกันบ้างผมผมก็ไม่รู้อะครับ
เรื่องแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาสำหรับผมนะครับ
ผมก็ยืนยันได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีครับ
แล้วผมจะไปทำแบบนั้นเพื่อเพื่ออะไร
ใช่ไหมครับผมก็รู้ว่าตอนนี้ผมมาทำธุรกิจตรงตรงนี้
ผมมีเรื่องแบบนี้ผมก็ทำธุรกิจผมผมต่อไม่ได้แล้ว

ในเมื่อที่ว่าผมไม่ได้รู้จักคุ้นคักมากี่
ผมไม่ได้สนิทสนมกันผมไม่ได้ทำธุรกิจร่วมร่วมกับพวกเขา
แล้วผมจะไปทำแบบนั้นเพื่อเพื่อใส่อะไรผมผมผมอยากถาม
เกิดเรื่องอะนะ ลูกผมเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผมลูกผมเล่นอยู่ที่ที่ตัวสไลด์ตรงนั้นนะครับ
ถ้าเกิดว่าผมเอาไปให้แล้วลูกผมอะ ถูกถูกต้องไหมไม่ล่ะครับ
ถ้าเราเอาตามสภาพความเป็นจริงกัน
นี่ฮะนี่คือบ้านหลังเกิดเหตุนะ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าอย่างนี้คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยไปทางฝั่งของผู้ต้องหานะฮะมือยิงเนี่ยที่หนีไปนะครับ
หลังจากที่ยิงเขาแล้วเนี่ยนะครับบอกเจ้าของบ้านบอกพี่ผมไปแล้วนะ
นี่ฮะนี่คือ ทั้งผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะ
ทั้งป้าของผู้ต้องหานะครับบอกกับเรานะครับบอกว่า
ผู้ต้องหาไม่ได้ติดต่อมาเลยไม่ได้ขอความช่วยเหลืออะไรเลย
ตอนนี้อยากให้มามอบตัวเหลือเกินไม่คิดเลยว่าเนี่ยโอ้โหจะไปก่อเหตุถึงขั้นฆ่าคนตาย
นะ การทำผิดต้องยอมรับผิด
ทีมข่าวยังได้คุยกับลูกจ้างของนายเดชาวัฒน์นะคะก็คือเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ นายสุทธิพรชูเชิดเขาบอกว่าก็ผมก็เห็นคนก่อเหตุเนี่ยขับรถสีเหลืองมาจอดที่ลานหน้าบ้าน
ก็นั่งพูดคุยอยู่กับเจ้านายที่หน้าบ้าน นั่งคุยกันนานเลยจนตกเย็นเนี่ยนายบุญเลิศผู้ตายถึงขับเข้ามาแล้วไม่นานเลยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณ ห้าถึงหก นัด ครับ
เขาบอกเขางงเหมือนกันเพราะว่าก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้นเนี่ยไม่มีเสียงทะเลาะ
ไม่มีแม้แต่เสียงถกเถียงกันด้วยซ้ำเลยไม่คิดเลยว่าอยู่อยู่จะมีการยิงกันตายเกิดขึ้นแบบนี้
และที่สำคัญนายสุทธิพรก็บอกว่าเขาไม่เคยเห็นหน้าตาของคนตายมาก่อนนะคะ ตอนที่มีเหตุการณ์ยิงผมอยู่อยู่ตรงเนี้ยครับ ก็ออกเดินมาออกมาดู
แล้วก็สักพักผมก็เดินเดินไปดูครับใช่ก็เห็นคนนอนอยู่ ยิงเสียงปืนยิงกี่ครั้งอะคะ ไอ้นี่ก็ไม่แน่ใจว่ากี่นัดแต่มันประมาณหลายนัดอยู่ประมาณชุดหนึ่งครับ ก็เสียงรัวปั้งปั้งปั้งปั้งสิ้นสุดเสียงปืนก็สักพักผมก็ออกมาดูแล้วก็สักพักก็เดินไป แล้วก็ทีนี้เห็น เสียง อืม
คน นอนล้มล้มลงอยู่ครับก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
คนก่อเหตุก็ผมเห็นขับรถสีเหลืองเข้าออกไป ผมเห็นตอนที่กำลังออกออกไปแล้วครับ
ก็คือได้ยินเสียงปืนพักหนึ่งแล้วผมก็ อยู่อยู่กับที่ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็ พอสักพักผมก็เริ่มออกมาดูแล้วก็เห็นคันสีเหลืองขี่รถออกไป
ส่วนทางด้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะคะนายทรงศักดิ์จันลำพูนี่เป็นเพื่อนของทั้งสามคนเลยทั้งนายเดชาวัฒน์เจ้าของบ้านทั้งนายประเดิมชัยคนก่อเหตุแล้วก็นายบุญเลิศผู้ตาย
บอกว่าสามคนนี้เป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกันมานานแล้ว
ปมสาเหตุเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการขัดผลประโยชน์ด้านธุรกิจหรือไม่ก็ขัดใจกันซึ่งหน้า
เท่าที่รู้มาเนี่ยวันเกิดเหตุนายบุญเลิศเนี่ยไปบ้านนายเดชาวัฒน์เพื่อจะไปขอความช่วยเหลือเรื่องเงินทุนและการลงทุน
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนายบุญเลิศเองก็เคยช่วยเหลือแล้วก็ดูแลอำนวยความสะดวกต่าง
เกี่ยวกับธุรกิจการหาซื้อที่ดินให้นายเดชาวัฒน์มาโดยตลอด
ส่วนปัญหาเรื่องความขัดแย้งเนี่ยนายบุญเลิศไม่เคยเล่าให้เขาฟังก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจริงเป็นเรื่องอะไรกันแน่
แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็รู้สึกว่าเสียใจแล้วก็ตกใจจริงไม่คิดว่าจะถูกยิงเสียชีวิตกันแบบนี้
นายบุญเลิศเนี่ยจริงมีประวัติเคยต้องคดีพยายามฆ่าแต่สำหรับความเป็นเพื่อนเขาบอกว่าก็เป็นคนรักพวกพ้องปกป้องพวกพ้อง
ส่วนตัวรู้สึกว่าเจ้าของบ้านน่าจะมีส่วนรู้เห็นเพราะปืนก็เป็นปืนของเจ้าของบ้านมันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าคนร้ายไม่รู้ที่ซ่อนปืนแต่เดินไปหยิบปืนมาได้แล้วมาก่อเหตุแบบนี้
ไปอะไรกันเนี่ยครับไปกันบ่อย ก็มีครับมีธุรกิจมี เขาเคยทำธุรกิจอะไรร่วมกันกับเดชา
หน้าอะไรกันบ้างเนี่ยครับได้ฟังคำบอกเล่าหรือว่าสิ่งที่ผมสอบถามสอบถามมาเนี่ย คือพอจะรู้ว่า เข้าไปแล้วนั่งปรึกษาหารือกันเรื่องเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยครับแล้วคิดว่าน่าจะมีปากเสียง
เรื่องใดเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรที่เพื่อนเล่าให้ฟังที่พักพวก อืมก็น่าจะเป็นเรื่องอ่าเรื่องของเงินทุนอะไรทักอย่างเนี่ยครับ ผมคิดว่า
สามคนนี้ต้องรู้กันหมดว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น ทีนี้เนี่ย ผู้ก่อเหตุเนี่ย ไม่ได้พกพาอาวุธปืนมา ทีนี้ไปหาปืนในบ้าน
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าไปไปหาอาวุธปืนด้วยตนเองในบ้านเนี่ย ผมว่าผม ผมคิดว่าไม่น่าจะไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับนะ
ในมุมมองของผมผมว่า ก็สามคนนี้น่าจะน่าจะ
รู้กันนะครับรู้กันนะครับยังไง
นายสายันเพื่อนอีกคนนึงก็บอกนะคะว่าทั้งคนก่อเหตุและคนตายเนี่ยเป็นในหน้าขายที่ดินทั้งคู่ค่อนข้างสนิทกัน
เพราะว่าก็คือทำงานด้วยกันนะคะไปไหนมาไหนด้วยกันก็บ่อยปกติแล้วเนี่ยเวลามีการซื้อขายที่ดินเกิดขึ้นนายหน้าเขาก็จะได้เงินส่วนแบ่ง สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอามาแบ่งกันที่ผ่านมาไม่เคยเห็นว่ามีเรื่องบาดหมางหรือทะเลาะกันเลยคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่แบ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ลงตัวหรือเปล่าซึ่งนิสัยใจคอของคนตายนายบุญเลิศเนี่ยเพื่อนก็บอกว่าก็เป็นคนดีนะเรียบร้อยรักเพื่อนฝูงไม่ได้มีนิสัยอันธพาลไม่ดื่มเหล้าด้วยคนก่อเหตุก็เป็นคนดีเหมือนกันมีสัมมาคารวะดูเป็นมิตร
ไม่คิดเลยว่าจะมาก่อเหตุยิงคนตายแบบนี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนายบุญเลิศคนตายเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือคนก่อเหตุบ่อยครั้งอยู่
คนตายกับคนก่อเหตุเพราะเขาไปหาทำธุรกิจร่วมกันหาที่นายหน้าร่วมกัน
อืมเป็นนายหน้าที่อ่าแบ่งแบ่งปันกันครับ

ตอนแรกที่รู้ข่าวว่าสามีถูกยิงก็นึกว่าแค่บาดเจ็บ
แต่ตอนไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยภาพที่เห็นคือร่างสามีนอนจมกองเลือดอยู่
ก็รู้เลยว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
ไม่คิดจริงว่าจะเป็นนายประเดิมชัยที่เป็นคนเกาะเหตุ
เพราะก็สนิทกันดีไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด

ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมายิงสามีเธอตายแบบนี้
แล้วเธอเองก็เห็นด้วยเหมือนกันว่า
นายเดชาวัฒน์เจ้าของบ้านน่าจะมีส่วนรู้เห็น
สงสัยว่าทำไมคนนั้นที่เขาพี่รู้ข่าวมา
ว่าเขาเข้าห้องน้ำเดินเข้าห้องน้ำเข้าบ้านสองสองสามรอบเนี่ย
เขาต้องคิดอะไรอยู่ในใจอยู่ไหมว่ากูจะยิงดีไม่ยิงดี
แล้วทำไมเจ้าบ้านถึงเลินเล่อเอาปืนไปไว้อย่างนั้นให้เขาหยิบได้
จากที่สงสัยว่าเจ้าบ้านเนี่ยจะสมรู้ร่วมคิดไหม
พี่ก็สงสัยอย่างนี้ค่ะ อยากให้ตำรวจ
ยังไงก็ตำรวจให้ปากคำเขา ไปจับเขามา
ยังไงอะให้ แบบว่า ดำเนินคดี
แล้วก็สอบปากคำกับแบบเหมือนคัดก็เอาเอาข้อมูลตรงนี้มาให้ได้อะค่ะ
ว่าทำไมถึงผู้ผู้ร้ายอยากไปหยิบปืนออกมาได้ นั่นแหละ
และยิงตั้งจุดสำคัญทั้งนั้นทั้งที่แฟนพี่ไม่ได้ชักปืนออกมาเลยค่ะ
ความคืบหน้าด้านคดีนะคะศาลจังหวัดสุราธานีเนี่ย
มัติหมายจับนายประเดิมชัยในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนตำรวจภูทรดอนศักดิ์เองก็ลงพื้นที่ติดตามตัวอยู่นะคะ
ตอนนี้เจอรถยนต์ที่นายประเดิมชัยใช้หลบหนีแล้ว
จอดทิ้งไว้ในตัวเมืองสุราธานี
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีก็กำลังติดตามตัวอยู่
คาดว่าน่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ค่ะ ครับ